ผมไม่รู้ว่าผมนอนไปนานเท่าไหร่นะพี่แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยผมได้ยินเสียงคน มาร้องข้างหู
บัตรนั้นท้าวราพนาศูนย์สุริวงศ์
พอผมลืมตามา ผมเห็นคนเดินรอบรอบที่นอนผม เดินยักษ์เลย
เขามาชี้หน้าผมบอกว่ากูมาแล้วทำไมไม่ให้กูอยู่ด้วย
คนที่มีเครื่องวัดชีพจรตื๊ดตื๊ดตื๊ดอยู่ตลอด
มันไม่สามารถลุกได้พี่แต่สองวันสามวันในหนึ่งอาทิตย์นะพี่
จะต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมลุกขึ้นมากระโดดรถเต้นอยู่บนเตียง
เฮ้ย เป็นท่าลิงเป็นท่าอะไรเลยแล้วก็ชี้หน้าด่าพยาบาล

กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทางเข้าสู่ปีที่สี่เป็นที่เรียบร้อย

ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนนี่กำลังเดินต้อแต๊ะน่ารักเลยนะครับ
แน่นอนครับเนื้อหาในสถานีผีดุของเรานั้น
จะทยอยค่อยเข้มข้นขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะที่เราจะพบกันในเดือนนี้
เป็นธีมที่มีชื่อว่าความเชื่อครับ
แน่นอนว่าความเชื่อมีหลากหลายรูปแบบ
วันนี้เราจะได้รับชมกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของทางรายการ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีเรื่องคุณสัยเรื่องมนต์ดำ

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญคนแรกในเดือนมีนาคม

แน่นอนว่าเราจะมาฉลองครบรอบสามปี
ไปพร้อมกันกับทีมความเชื่อครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการ
สถานีผีดุนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเช่าชั่วคราว

เป็นเหตุการณ์ที่มีคนสามคนโทรมาเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ย
ต่างคนต่างเวลาแต่เจอลักษณะเดียวกัน

คุณติ๊งลี่ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียง

วันนี้ได้มีโอกาสเจอกันครั้งแรก

ก่อนหน้านั้นที่เป็นกระแสที่ฮือฮา
ก็คือเรื่องของบ้านเช่าชั่วคราว ชั่วคราวใช่ครับ
ในสามของผู้ประสบเหตุ

แต่ละคนโทรมาเล่าต่างที่ต่างเวลากัน

ของผีผู้หญิงที่อยู่ในบ้าน

ไม่รู้ว่าวันเวลาผ่านมาจนถึงทุกวันนี้

ก็ยังมีคนส่งรูปบ้านมาให้ผมดูเรื่อย

มีส่งมาประมาณประมาณ

แต่ว่ามีอยู่คนเดียวที่ถูกหลัง
แสดงว่าบ้านหลังนี้คือยังปล่อยให้เช่าอยู่

อันนี้ผมไม่รู้ว่าว่าเขายังปล่อยให้เช่าอยู่ไหม
แต่ว่าคนคนอื่นที่ส่งมาแล้วมันไม่ใช่เนี่ย

ผมเห็นบ้านปุ๊บผมตกใจแล้วผมไปตอบแชท

เขาก็น่าจะไปรู้อะไรมาบางอย่างจริง

คำถามเดียวกันกับที่ผมถามแขกรับเชิญทุกคน
ถ้ามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีสิ่งลี้ลับร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์จากตั้งแต่เด็กๆมาเลยเป็นคนไม่เคยเชื่อ

เคยเชื่อเรื่องผีครับแต่ว่า พอจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยที่ผมจะมาเล่าวันนี้
มันเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดไปเลย
ว่าโลกหลังความตายมันมีจริง
ก็แสดงว่าถ้าผมจะทราบคำตอบของคุณติ๊งลี่ก็คือเชื่อร้อย

ลุกราฟไปเลยว่าโลกหลังความตายหรือว่าผีหรือว่าวิญญาณมีอยู่จริง
แต่วันนี้มาในชื่อเรื่องที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับโรคหลังความตาย
เพราะมาพร้อมกับชื่อเรื่องที่บอกว่าครอบครู
ครับพี่คำว่าครอบครูแต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน

บางคนครอบแล้วรู้สึกถึงพลังงานดีบางอย่างก็มี
แต่บางคนครอบแล้วก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ก็เยอะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปแบบไหนก็ไม่ต้องเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
อันนี้ต้องขออนุญาตเท้าความไปตอนสมัยผมเรียนอาชีวะนะครับพี่ครับ

มันจะมีจัดกิจกรรมให้นักเรียนอยู่กลุ่มนั้นกลุ่มนี้
คนนี้อยู่กิจกรรมนี้คนนี้อยู่กิจกรรมนี้
ส่วนผมเนี่ยโดนจับยัดเข้าไปอยู่ในชมรมโขน
ผมโดนเข้าไปอยู่ในชมรม

ใช่ครับพี่แล้วก็ จะเป็นที่ทราบกันดีในโรงเรียนว่า
คนที่อยู่ชมรมโขนเนี่ยส่วนมากจะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นเด็กช่างหัวแตกอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าแนว เก่าโหดเถื่อนอะไรอย่างนี้นะ

ใช่กำลังห้าวแล้วก็พอได้เข้าไปอยู่ชมรมนี้ปุ๊บ
ก็มีการซ้อมอะไรทั่วไปครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นสอนให้เรารู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเล่นคือเรื่องรามเกียรติ์
ว่าบทเป็นยังไงคนนี้อยู่ได้เล่นบทนี้จะต้องเล่นเป็นตัวนี้
จะต้องมีท่าทางการลำหรือว่าบทร้องบทพูดจะต้องยังไง
ผมก็รับทราบมาซึ่งตอนแรกบทที่ผมได้มาคือเป็นตัวพญาสุขีพ

เป็นพญาสุขีบแล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์พลิกผันที่ทำให้ผมไม่ได้เล่นเป็นพญาสุขีบ
ก็คือคนที่เล่นเป็นทศกัณฐ์เนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถกลับมาเล่นได้
ทางชมรมก็เลยต้องหาคนที่เล่นเป็นทศกัณฐ์ใหม่
ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็โหวตให้เป็นผม ต้องเล่นเป็นทศกัณฐ์
ก็เลยต้องทิ้งบทสุขีไปเลยแล้วก็มาท่องบทของทศกัณฐ์ท่าลำท่าอะไร
ยากกว่าเดิมดิ ยากกว่าใช่ ยักษ์บริบทของยักษ์อะ ยากกว่า ยากกว่าครับพี่ ยากกว่าใช่ครับ
ทั้งท่าทางถึงขมึงขึงขังแบบว่าเป็นยักษ์เลยพี่
ทีนี้พอหลังจากที่เรารู้กันแล้วว่าเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ย
โรงเรียนจะต้องจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ มีมีแขกนอกโรงเรียนมาเยี่ยมเยือนโรงเรียนอะไร
เราก็จะมีการโชว์ของโรงเรียนของเรา ซึ่งโขนก็จะจับอยู่ในโชว์นั้นด้วย
พวกเราก็เลย อ่า วางตัวละครกันครบทุกตัวว่าจะต้อง ต้องเล่นเป็นตอนนี้ ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
พอวางตัวละครครบทุกตัวเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำกันต่อไปนั่นก็คือ
เราต้องพากันไปครอบครู ที่บ้านพ่อครู คือพวกเราเลือกไปกันในวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดเรียน อืม
นะครับแล้วก็คนที่เป็นครูของพวกเราก็คือเป็นเป็นอาจารย์ที่สอนภาษาไทยพวกเรานั่นแหละครับ
แต่ว่าเขาก็จะเป็นในบริบทของของประธานชมรมเนี่ยพวกเราเรียกว่าพ่อเป็นพ่อครูโขนของพวกเรา
เราก็ไปที่บ้านพ่อพอไปถึงที่บ้านพ่อเนี่ยนะครับก็บ้านพ่อเนี่ยหน้าบ้านเขาจะเป็นแม่น้ำเจ้าพญาเลย
เหมือนเป็นเป็นท่าน้ำอะครับพี่ เราก็ไปถึงที่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการศักยันต์ของขึ้นหรือว่า เรื่องขององค์ลง
ผมเคยได้ยินแต่ผมไม่เคยเชื่อพอผมไปบ้านนั้นตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเข้าไป
ผมมีอาการปวดหัวไหล่ทั้งสองข้าง ปวดแบบทรมานมากปวดแบบเหมือนมีอะไรหนักๆมัน
มันอยู่บนบนไหล่เราตลอดเวลาแต่ผมก็ไม่ได้บอกใครไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรกับใครว่าเราเราปวดตรงนี้
พอไปถึงลานหน้าบ้านที่ผมบอกว่ามันจะเป็นลงแม่น้ำเจ้าพญานะครับเขาจะเป็นให้เป็นที่ซ้อมโขนอะไรอย่างเงี้ย
พอครูลงมาปุ๊บแล้วก็เดินไปหารุ่นพี่ผมคนนึง แล้วเขาก็เดินไปรุ่นพี่ผมก็เดินเข้าไปไหว้
พอไหว้เสร็จปุ๊บพ่อครูจับหัวแล้วเป่าอะไรก็ไม่รู้ พอเป่าปุ๊บอริยบทเขาเปลี่ยนทันที
กลายเป็นกระโดดโลดเต้นเหมือนลิงเหมือนซึ่งผมตกใจมากพี่ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
กระโดดเป็นลิงกระโดดไปกระโดดมาไม่พอพี่กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญาเลย

โดดลงน้ำเลยครับกระโดดแล้วก็คือกระโดดก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจน
พวกรุ่นพี่ผมเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันกระโดดลงไป
ดึงตัวขึ้นมาเขาก็หลับไปแล้วพอดึงตัวขึ้นมาผมก็งงว่ามันคืออะไร
ผมก็คุยกับรุ่นพี่ผมมันคืออะไรอ๋อของขึ้นธรรมดาเพราะครูเขาเป่าของอะไรอย่างเงี้ย
ของขึ้นผมก็ของอะไรพี่มันคือของอะไร
ก็เขาศักยันต์ไงลิงลมอะไรพวกเนี้ยอ๋อของขึ้นเนอะมันเป็นอย่างนี้
ผมก็ ยังเฉยพี่คือคือมันมันไม่ได้ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกแปลกหรือว่าพิเศษอะไร เฉยตอนนั้นก็เฉย
จนมาวันวันนั้นแหละวันเดียวกันคือจะต้องแบ่งกันว่าใครจะต้องนอนตรงไหน
พอไปกันหลายคนใครต้องนอนตรงไหนอะไรยังไงปุ๊บอะ
ทุกคนได้นอนรวมกันหมดเลยนะพี่แต่มีผมคนเดียวที่พ่อครูจับแยก
ให้ไปนอนบ้านอีกหลังนึง ผมก็แปลกใจนะว่า อ้าวทำไมอะอ่า
แล้ว บ้านที่ทุกคนพวกรุ่นพี่ผมนอนกันด้วยกันเนี่ยมันก็กว้างนะพี่
มันยังเหลือพื้นที่ถูกป่ะ แต่เขาให้ผมไปนอนคนเดียวในบ้านหลังนี้
ที่อยู่ข้างบ้านพ่อครูผมก็งงว่าทำไมอะทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
ครูบอกไปนอนหน่อยไปนอนหน่อยจะได้รู้อะไรสักหน่อยอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยไม่ได้คิดไม่ได้ฉุกคิดอะไรเราก็ธรรมดาครับพี่เด็กช่างเนอะ
ตกเย็นมาพอไม่ได้ทำอะไรเราก็นั่งมีการนั่งดื่มนั่งอะไรกัน
ก็อาจจะมีอาการตึงนิดแหละ ผมก็ขอตัวรุ่นพี่ไปนอน
หยิบกระโปรงกระเป๋าอะไรขึ้นมาปุ๊บเปิดบ้าน
ก็ยังดีใจนิดนะว่าอ๋อก็ยังดีนะที่ว่าพ่อครูให้เรานอนคนเดียวเนอะ
จะได้ไม่ต้องแบบว่าคอยเบียดคอยอะไรใคร
พอเดินขึ้นบ้านไปปุ๊บพี่สิ่งที่ผมเห็นผมเห็นเป็นรูปตั้งงานศพอะครับ
อยู่ในบ้านเขาแล้วก็มีกระถางทูบมีทูบ
ผมมองอ๋อบ้านนี้มีคนตายเหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมพ่อครูให้เรามานอนนี่

เป็นรูปผู้ชายครับเป็นรูปผู้ชาย เอ่แก่
ในรูปเนี่ยดูไม่ค่อยแก่ครับในรูปดูไม่ค่อยแก่แต่ลักษณะของรูปมันเก่ามาก
แล้ว พอผมขึ้นไปนอนเนี่ยมุ้งที่นอนถูกจัดเตรียมไว้ให้ผมแล้ว เรียบร้อย
ถูกจัดเตรียมไว้ให้ผมแล้วเรียบร้อยผมก็แค่เอากระเป๋าเข้าไปวางแล้วก็เข้าไปนอนเลย
ด้วยความตึงครับพี่ก็หลับไปไม่รู้ตอนไหน
แต่จะสังเกตได้ว่าบนหัวนอนเนี่ยมันจะมีพวกจานชามที่เขาเตรียมไว้วางงานบายสีของวันพรุ่งนี้
ที่เขาเตรียมงานกันนะนะพี่นะงานครอบครู
เขาก็จะวางอยู่ในห้องที่ผมนอนแหละเกะกะอะไรอย่างนี้
คืนนั้นเนี่ยผมต้องตกใจตื่นเพราะมันมีเสียงคนเดินเตะจานเตะชามแล้วมันล้ม
ในบ้านเราเนี่ยแหละ ในบ้านที่เรานอนอยู่ใช่พี่ในบ้านหลังที่ผมนอน โพงเพลงโคม
ใช่แบบโคมคามเลยนะทั้งที่มันดังขนาดนั้นแต่มันไม่มีใครขึ้นมาดูผมเลยอะ
คือบ้านนู้นก็ต้องได้ยินถ้ามันดังขนาดนั้นถูกไหม ไม่มีใครขึ้นมาดูผม
ผมก็งงว่ามันคืออะไรก็ลืมตามองสมัยตอนรุ่นนั้นโทรศัพท์มันยังไม่มีพวกโซเชียลเลยนะพี่
ผมก็ได้แต่เปิดไฟแฟลตอะส่องดูรอบจานชามอะไรที่กองกองไว้อะพี่ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม
ไม่มีอันไหนไม่มีกองไหนล้มหรือหรือแตกอะไรเลยไม่มีเลย ผมก็อะหรือว่าจะเป็นของบ้านอีกหลังนึง
เพราะมันมันก็คือหลังเดียวกันแหละที่เตรียมจัดงานบายสี พอ ผมขึ้นไปนอนอีกรอบครับ
พอขึ้นมานอนอีกรอบเนี่ยคือเราก็พยายามข่ม ใช่พี่คือมันเราเราจะไปเข้าไปนอนกับพวกรุ่นพี่ไม่ได้แล้วอะเพราะว่า ต้องจำใจขึ้นไปนอน
มีคำสั่งมาแล้วอะ ใช่ไม่ให้ใครแล้วก็ไม่ให้ใครมานอนกับผมด้วยนะ ปุ๊บ ผมขึ้นไปนอนอะข่มใจช่วงนั้นก็
แต่ว่าอยู่อยู่เนี่ยผมได้ยินเสียงคน
ท้าวราพนาศูนย์สุริวงศ์ เมื่อเสด็จออกสำราญองค์ประมาณเนี้ย

เดินใส่ใส่เป็นชุดโขนชุดอะไรเนี่ยพี่

แล้วก็เดินรู้สึกตอนนั้นเนี่ยจะ

พอเดินวนจนรอบหัวผมมาถึงที่เสาปุ๊บอะ

เดินผ่านเสามาเลย อ่า ผ่านเสาเข้ามา

เข้ามาในมุ้งแล้วก็ซึ่งตอนนั้นน่ะผมแข็ง

กูมาแล้ว ทำไมไม่ให้
กูอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย

ผมไม่รู้อะไรอะ อะไรคือการรับ

มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนแน่นอน

ใจเดียวผมสะบัดตัว
ดีดตัว ลุกออกมาได้

พ่อทำไมไม่ให้ผมนอนกับพวกพี่

เป็นพี่ชายของพ่อครูซึ่งได้เล่นบท
ทศกัณฐ์มาตั้งแต่วัยรุ่นเลย

จนถึงวันหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

แล้วจะเป็นคนที่เล่นเป็นตัวยักษ์ได้ดีมาก

แล้วมันก็ทำให้ผมไม่กล้าขึ้นไปนอนแล้วทีนี้

ผมก็เลยเดินออกมาข้างนอก
ก็มาเจอรุ่นพี่ผมคนนั้นแหละที่กระโดดน้ำ

ผมก็เลยพี่ขึ้นไปนอนเพื่อนผมหน่อย

หมายถึงว่าพ่อครูไม่ให้ใครขึ้นเลย ไม่ให้ขึ้น

พอผมไม่รู้แหละว่าผมหลับไปตอนไหน
แต่ผมว่าอุ่นใจแล้วว่ามันมีคนนอนนอนด้วย

ผมได้ยินเสียงเคร่งคลุ้งคลั่งคลุ้งคลั่งอยู่ใน

ผมตื่นขึ้นมาปุ๊บ ข้างผมอะพี่

คือพี่ที่ผมจ้างมานอนอะเขาไปแล้ว

สองร้อยมึงสองร้อย ไปแล้ว

พอวิ่งออกจากห้องไปก็ไปเจอแกนั่งอยู่ตรงท่าน้ำ ครับ

นอนไม่ได้จริงนอนไม่ได้จริง
เขาบอกว่าพอพอเขาเคิ้มกำลังจะหลับเนี่ย

เขามองแต่อ่ามองแต่หน้าอกเขาเนี่ย

ไม่ได้สวมหัวทศกัณฐ์

ก็เลยเห็นหน้าของคนที่ใส่ชุดนั้น
ก็คือเป็นหน้าเดียวกับคนที่อยู่ในรูป
เขายังอยู่ในบ้านนั้น

เราก็ครอบครูครอบอะไรไปนี่แหละพี่

เขาครอบครูเวลาพ่อครูผมเอาเสียรพ่อแก่เนี่ยครอบ
บางคนก็จะมีอาการโวยวาย

กระโดดโลดเต้นเหมือนลิงเหมือนเสือ

ทั้งทั้งที่ผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรแบบ

พอใกล้ใกล้จะถึงคิวผมที่จะต้องเอา

พอถึงคิวที่ผมต้องครอบอะพี่ อืม

แล้วเขาก็เอาไม้เท้าเขาอะ

มึงไม่รับเขากูครอบให้มึงไม่ได้หรอก

ผมก็งงว่ามันคืออะไรอะ

คนที่พูดเนี่ยเป็นพ่อครูผมนะครับ

แค่คิดว่าจะตั้งใจเล่นบททศกัณฐ์ให้ดีที่สุด

ผมไม่ผมไม่ได้ดื่ม

แต่พอหลังจากที่หัวพ่อแก่ลงหัวปุ๊บ

ร่างกายกำยำกำยำหนุ่มแน่นห้าวอย่างเราเนี่ยนะ

มันมีอาการปวดหัวแบบรุนแรงมาก

พานบายสีเดินแบบเดินตึ้มตึ้มตึ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ เดินยักษ์พี่แล้วก็ใครที่ เดินยักษ์
รับบทเป็นลิงอะ คือโดนผมถีบกระเด็นหมดเลยโดนผมถีบกระเด็นหมดเลย
แล้วก็ เดินยักษ์ออกมาหน้าบ้านเดินยักษ์ออกมาหน้าบ้านทำท่าจะ
จะเดินลงน้ำ ก็มี เป็นพ่อพ่อครูอีกคนนึงอะครับ
ที่เขาอยู่ในพิธีด้วยเขาเอาเอาไม้ตะพดเนี่ยมาเคาะหัว
ครับ ขอหัวปุ๊บแล้วผมก็ล้มลงไปเลย อันนี้เป็นเป็นภาพ
มันน่าจะประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบปีได้แล้วพี่ภาพเนี่ย
มันนานมากคือผมเห็นเรื่องนี้ปุ๊บอะผมเริ่มคิดในใจแล้วว่า
ไอ้ที่เขาคุยกันเรื่องการศักยันต์การครอบครู หรือว่า องค์ลงของขึ้น
มันเป็นยังไงผมผมเริ่มสัมผัสได้แล้วเริ่มรู้สึกตัวได้แล้ว
ทีนี้ผมเล่ามาทั้งหมดพี่ผมต้องได้วางตัวเป็นทศกัณฐ์ใช่ไหมพี่
แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่นเหรอทำไมอะเพราะว่า
เพราะว่าผมเกิดอุบัติเหตุ ผมประสบอุบัติเหตุจนทำให้มาอ่า
ไม่สามารถจะมาเล่นได้ ร้ายแรงครับพี่ผมถึงขนาดนอนเป็นเจ้าชายนิทราเลย ร้ายแรง
จากรถยนต์เหรอ รถอ่ารถมอไซค์ครับตอนนั้นก็จะเป็นแว้นๆหน่อยเมื่อก่อน อ่า
ซึ่งผมก็มารู้ทีหลัง ว่า พี่ที่ผมเล่าให้พี่ฟังตอนแรกว่า
มีคนที่จะได้รับบททศกัณฐ์อยู่แล้ว อืม

เพราะเขาผิดครูครับพี่

แล้วเหตุที่ผมไม่ได้เล่นผมก็เชื่อว่าเป็นการผิดครูเหมือนกัน

พ่อจะบอกผมตลอด
พ่อครูอะเขาเหมือนกับเขารู้ว่าผมอะ

เขาจะพูดกับผมตลอดอย่าเพิ่งมีเมีย

อย่าเพิ่งมีเมียนะเขาจะพูดอย่างนี้ตลอด
แต่ผมก็มีของผมไปเรื่อย มัน อ่า

ถึงขนาดที่ผมคิดว่าร้ายแรงที่สุดเลยก็คือ
น่าจะได้เป็นสาวอยู่อีกชมรมหนึ่ง
เป็นชมรมเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดดิ้งอะไรเงี้ย
ถึงขั้นเราอยากจะย้ายชมรมไปอยู่กับเขาเลย

คืออยากจะไปเต้นกับเขาเลยไปอยู่กับเขาเลยอะไรประมาณนี้ครับ
รถคว่ำเลยไม่ได้เล่นเป็นตัวทศกัณฐ์เลย

ผมนอนนิทาอยู่ประมาณครึ่งปีครับพี่

ผมเกือบจะต้องผ่าสมองครับพี่
เกือบต้องผ่าสมองดีว่า

ที่ผมบอกพี่ไว้ตอนแรกว่า
มันทำให้ผมกลายเป็นคนที่เชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริง

พอหลังจากที่ผมรถคว่ำอะพี่
พอพอมันเกิดเหตุการณ์นั้นปุ๊บ
แม่ผมเดินทางไปหาพ่อครูผมที่โรงเรียน
ไปเหมือนกับว่าคือไปคุยเรื่องมูเรื่องอะไรกันอย่างนี้

ทางหมอเนี่ยทางวิทยาศาสตร์ทางโรงพยาบาล
จะเป็น อ่าอันนี้ผมพูดได้ไหมพี่ อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อที่อยู่หลังสอนอ สอนอบางเขน อ่าผมจำชื่อชื่อท่านไม่ได้ ครับพูดได้พูด ได้พูดได้ อืม อืม สนบางเขน
ตรงวงเวียนหลักสี่ ที่เป็นดอกไม้สีแดง ใช่พี่

แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม
ทุกวันนี้ ผมยังไม่รู้เลยว่า

ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าสรุปวันนั้นผมไปไหน
เหมือนเอาคิดเอาถ้าคิดไปในทางสิ่งลี้ลับเนี่ย
ผมคิดว่ามันมีคนพาผมไปหรือเปล่า อย่างเงี้ย
มันมีจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโลกหลังความตายมีจริงเนี่ย

อาการจอดับภาพตัดมันเกิดขึ้นกับผม
ก็คืออยู่ผมเห็นตัวเองเดินเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านผม
เดินเข้าไป ภาพที่ผมเห็นพี่เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่ทุกอย่าง
แต่ฟ้าเนี่ยมืดเป็นตอนกลางคืน
แล้วสภาพบ้านเนี่ยคือทุกหลังพี่มันเหมือนเราอยู่ในหมู่บ้านล้างอะ
อยู่ในหมู่บ้านล้างที่มันไม่มีคนแล้วผมจะได้ยินเสียงหมาหอนตลอด
ดังละงมเลยผมเดินเข้าหมู่บ้านผมร้องไห้ตลอดพี่ ร้องไห้ตลอด
มาที่บ้านพอมาหน้าบ้านไม่เจอพ่อไม่เจอแม่ผมก็ร้องไห้หนัก
เดินไปบ้านอาเข้าไปข้างในอีกลึกกว่าเดิม ก็ไม่เจอใครผมไม่เจอคนเลย
ไม่มีหมาสักตัวแต่มีเสียงหมาหอนอยู่ในหูตลอด
จนผมไม่เจอใครผมก็เดินออกมาที่ทางหน้าหน้าปากซอยบ้านซึ่งมันจะเป็นสนามเด็กเล่น
ผมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น พอผมนั่งร้องไห้ สักพักหนึ่งอะ ผมเห็น ผู้ชายครับพี่
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับพี่ในการแต่มันเป็นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมจริงๆ
ผมเห็นผู้ชายแต่งองค์ทรงเครื่องพี่สีเขียวมีแสงรอบตัวสีเขียวเลย
ลอยมาหาผมลอยมาอยู่ตรงหน้าผมแล้วก็ชี้บอกว่ามึงออกมานานเกินไปแล้ว
มึงออกมานานเกินไปแล้ว พอหลังจากเขาพูดประโยคนั้นเสร็จปุ๊บ
อยู่อยู่ภาพก็ตัดอีกพี่แต่เป็นภาพของผมนอนอยู่แล้วมีคนยืนอยู่รอบเตียงใส่ชุดสีขาว
อย่างนั้นนะพี่แล้วคนรอบก็น่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาล ผมเห็นภาพนั้นปุ๊บแล้วผมก็หลับไปอีก
หลับไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยแม่ผมก็มาเล่าให้ผมฟังอีกทีนึงว่า
อยู่พี่คิดดูนะคนที่มีเครื่องวัดชีพจรตื๊ดตื๊ดตื๊ดอยู่ตลอดมันไม่สามารถลุกได้พี่ มันไม่สามารถลุกได้
แต่ สองวันสามวันในหนึ่งอาทิตย์นะพี่จะต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นอยู่บนเตียง
เฮ้ย เป็นท่าลิงเป็นท่าลิงเป็นท่าอะไรเลย แล้วก็ชี้หน้าด่าพยาบาล

พี่ลุก บนเตียงที่มันมีสายระยงระยางอยู่เนี่ยนะ

อันอันนี้คือผม แม่เล่าให้ฟังครับ นี่คือที่คุณแม่เล่าให้ฟัง

ออกไปอีนางยักษ์ออกไปอะไรอย่างนี้
คือชี้พยาบาลหรือหมออะไรเข้ามาว่าเขาเป็นยักษ์หมดเลย ก็เลย ครับ

เพราะว่าพยาบาลพูดบ่อยมาก

ขอ หานุมานให้ไปประทับร่างไว้

ใช่ครับ ใช่ก็คือผม อ่าอ่า
ผมผมก็รับรู้เรื่องนี้มานะ

คืนนั้นเป็นคืนที่ผมประสบปฏิเหตุ ครับ

รุ่นเดียวกันอยู่บ้านข้างกันซึ่งหน้าบ้านมันตรงกับกับสนามเด็กเล่น
มันก็ตื่นมาชงนมให้ลูกตอนนั้นเพื่อนผมมีลูกแล้ว
มาชงนมให้ลูกแล้วก็มองมาที่สนามเด็กเล่น
ปกติจะเห็นพวกผมกับพวกเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ผมชอบตีปิงปองกันอยู่ ที่สนามเด็กเล่น
แต่วันนั้นมันเห็นผมนั่งก้มหน้าอยู่ตรงม้าหมุน นั่งก้มหน้าแล้วก็ไม่พูดไม่จาใครลอง
ทงรองเท้าก็ไม่ใส่ มันกำลังจะเดินลงมาหาผมพอชงนมให้ลูกเสร็จปุ๊บมันกำลังจะเดินลงมาหาผม
พอเดินลงมาข้างล่างปุ๊บ แม่มันบอกว่า
ดา ไปโรงพยาบาลด่วนเลย ทำไมแม่ ติงรถคว่ำตอนนี้เป็นตายเท่ากัน อ่า

อะไรอย่างเงี้ยพี่ เดี๋ยวนะคุณติงนี่กำลังจะบอกว่าเอ้ยคำนี้ผมผมผม ไม่ไม่เคยคุยกับใครมาก่อน
ผมแน่ใจว่าครั้งหนึ่งผมเคยเป็นผี หลังจากที่เราประสบอุบัติเหตุ
ใช่ครับพี่ เหมือนเจ็บจิตเราอะไปหาเพื่อน ไปนั่งอยู่ตรงนั้นไปนั่งอยู่ตรงนั้น คือไปหาพ่อหาแม่
คือไปหาพ่อหาแม่แต่ว่าไปอยู่ บริเวณบ้าน
แล้วเพื่อนเห็นว่าเรานั่งก้มหน้าอยู่ตรงนั้น
ใช่ทั้งที่กลุ่มผมที่เล่นปิงปองก็เล่นกันอยู่นะ
พวกเพื่อนผมเล่นปิงปองเล่นอะไรกันอยู่แต่ไม่มีใครเดินมาหาผม
แล้วผมก็ไม่ลุกไปหาใครผมนั่งอยู่อย่างนั้น
ก็จนจนคือเขาคือนางชอบเดินลงมาคุยกับผม
ปรับเขาเรียกอะไรทัศนคติสารทุกข์สุขดิบอะไรกัน
เห็นเรานั่งก้มหน้าก็คงอยากมาคุยแหละ เตรียมมาคุยแหละ
พอเดินลงมาข้างล่างปุ๊บ แม่บอกว่า ไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาล
ติงห้าสิบห้าสิบจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
เวอเลยดิ เวอดิ เวอดิพี่ แล้วก็
มองไปก็ไม่มีผมแล้ว

ขอบคุณนะ เข้าได้นะเข้าได้

คืออย่างนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ผี
เราเคยได้ยินเรื่องของจิตสุดท้ายป่ะ

คนกำลังจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
ปรากฏว่าระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุ

ว่าเนี่ยเขาไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้
เหมือนกันกับคนที่ป่วยเข้าโรงพยาบาล
ตัวเนี่ยนอนติดเตียงอยู่ในโรงพยาบาล

ว่าคนคนนี้ไปปรากฏตัวอยู่อีกที่หนึ่ง

พี่พี่เคยได้ยินไหมประมาณแบบว่า
เวลาเราเห็นเห็นผีที่ไหน

ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาร้องไห้ทำไม
แต่อาการที่ที่ผมมีคืนนั้น

ในหัวผมมันมีแต่ความเศร้า

แบบมันเศร้าเหลือเกินพี่
แล้วภาพที่ผมเห็นหมู่บ้านที่ผมอยู่
ปกติจะมีรถจอด หน้าบ้าน

แต่ภาพที่ผมเห็นมันเหมือนเป็นอีกโลกนึง

อีกแบบนึงคือไม่มีรถจอด

ใช่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีจริง

คือแล้วผมได้ยินเสียงหมาหอนตลอดอะพี่
คือคนไทยเราก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า
หมาหอนเพราะเห็นผี อะไรอย่างนี้พี่

แต่อยู่ผมก็ลืมตาตื่นมา
อยู่มันก็รู้สึกตัวมาเองอะพี่
แล้ว ผมตอนผมตื่นมาตาผมเหล่นะพี่

ตาเหล่แล้วก็แบบคิด คิดว่าคงจะไม่กลับมาดี

แล้วก็ตอนช่วงที่ผมนอนโรงพยาบาลเนี่ย
มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น

คือมันจะมีเตียงข้างผมอะ

ผมมานอนอย่างนี้นะไม่รู้สึกตัวแม่มา

เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ลุกอะไรอย่างเงี้ยนอนอ๋อผม
แม่เล่าให้ผมฟังว่าผมผมนิทาครับ

คือน้าคนนี้พอคุยกับผมได้ประมาณสี่วันพี่
วันที่สี่เขาเขามีอาการแปลกกับผม

เขานอนมองผมอยู่อย่างนี้ตลอด

แต่อาการเขาตอนนั้นเนี่ย

คือมันไม่เหมือนกับที่วันที่ผมเคยคุยมา

แต่เขาก็มองเหมือนเขาเขาพยายามจะบอกอะไรผม

ทีนี้ กลางคืนพี่คืนนี้คืนที่เกิดเรื่องเนี่ย

ผมก็จะเอาม่านที่มันสามารถปิดแบบรอบเตียงเราได้

พอผมปิดหมดปุ๊บเนี่ย

ทำให้เห็นเวลามีใครเดินผ่านบ้านผ่านอะไร
อันนี้เห็นกับตาเลยพี่ว่า
คืนนั้นน่ะนอนอยู่ผมก็เอาม่านปิดปกติ
มีเงาคนเดินผ่านม่านผมน่าจะไม่ต่ำกว่าหกคนนะพี่
ตัวใหญ่ใหญ่ดูจากลักษณะน่าจะสูงกว่าคนปกติด้วยซ้ำ

บางคนก็หัวเป็นเสือ

หลังจากผมเห็นสิ่งสิ่งนั้น
เดินมาข้างเตียงผมได้ยินเสียง

แต่พอตื่นเช้ามาผมก็ไม่เห็นน้าเขาแล้ว

เสียงสุดท้ายที่เมื่อคืนเหมือนเขาดิ้น
น่าจะประมาณนั้น อุ้ย ประมาณนั้น
ก็ก็ตกใจอะว่า

แล้วเขามายืนข้างจนเขามายืนข้างเตียง

เพิ่มความมั่นใจให้ผมว่า

เรื่องของการไม่ทำตามคำครูอะไร

ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นคือตัวเราก็

ได้แค่ไปซ้อมได้วางตัวเกือบได้เล่นแล้ว อืม

บางเรื่องที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา

แบบถ้ามีอะไรผิดนิดเดียวเนี่ย
มันจะต้องมีอันเป็นไป

หรือมันอาจจะเป็นเพราะอุบัติเหตุ
ที่เป็นความประมาทจากตัวเรา

แต่อุบัติเหตุครั้งนั้นบันดันเกิดขึ้น
ที่จะไปเล่นโขนนี้กี่วัน

ที่จะไปเล่นจริงนานไหม?

ก็ถือว่าไม่นานจนเขาต้องไปหาคนอื่นมาเล่นแน่

ก็เป็นพ่อครูเล่น เล่นเอง อ่าเห็นไหม

มันคงจะปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่าเรื่องของ

ศิลปะวัฒนธรรมมันมีความเกี่ยวยง

สิ่งลี้ลับโลกหลังความตาย
พินิหารหรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูเหนือธรรมชาติมันผูกติดกันมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของศิลปะ

หน้าตะสินต่างก็คงหนีไม่พ้นไง

เรื่องครูบาอาจารย์เรื่องสิ่งลี้ลับ

คนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้

แต่คนที่อยู่ในแวดวงนี้บางคนจะ

แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เข้าใจ
ส่วนน้อยมากที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
แล้วเขาก็จะมีกฎกติกาของเขา

แล้วมันก็หลายคนก็ประสบความสำเร็จ

อาจจะเป็นเพราะว่าเราความเป็นวัยรุ่นนะ

เห็นคนของขึ้นผมว่าหลายคนเป็น

เพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้เราไม่ไปลบหลู่
ความเชื่อใครเรามีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อได้

ซึ่งความเชื่อเหล่านั้นถ้าเขานับถือกันเขา

แต่เราไปทำลายความศรัทธาความเชื่อเขา

ครับนะฮะนั่นคือประสบการณ์ที่คุณติงลี่
ไปเจอเจอมาผมไม่เคย

มาครึ่งปีมาก่อนนะแล้วก็ไม่เคยคุย

ครับ จริงๆนะพี่ ไปหาเพื่อนมา

อะไรที่ที่ที่ทำให้เราได้เห็นมันทำให้เราเชื่อว่า

ทำให้เราเชื่ออะไรอย่างนี้ครับ
โอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณคุณติงลี่
มากเลยนะขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่

ท่านไหนที่มีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้

มันไม่จำเป็นที่จะเป็นต้องเรื่องผีเรื่องสางอย่างเดียว

เรื่องที่มันหาคำตอบไม่ได้

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน

ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับวันศุกร์นี้

ลาทุกท่านไปก่อนครับส่งคุณผู้ชมทุกท่าน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ

สวัสดีครับขอบคุณนะครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับ
รายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ